แม่เนี่ยมาร้องกับคุณกันจอมพลังค่ะ
บอกว่าให้ช่วยตามหาตัวลูกสาวหน่อย
เพราะว่าหายออกไปจากบ้านสามวันติดต่อไม่ได้
แล้วแม่ก็ไปเจอเบาะแสว่าลูกเนี่ยคุยกับผู้ชายอายุ ยี่สิบ ปีคนนึงมาได้ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องที่คุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ

เพราะว่าลูกสาวติดต่อไม่ได้สามวัน
แต่ลูกสาวไม่ได้เอามือถือไปด้วย
ก็กังวลค่ะว่าลูกเนี่ยอาจจะถูกล่วงละเมิด
หรือค้ามนุษย์แล้วกลัวว่าจะได้รับอันตรายนะคะ
พอเขาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าเที่ยงวันที่สิบแปดตุลาคมเนี่ย
ก็จะเห็นภาพน้องสะพายกระเป๋าเป้

บอกให้พาไปส่งที่บขศเอกมัย
อ้างว่าจะไปหาญาติที่จังหวัดระยองเนี่ยค่ะให้ให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่
ทีจะไประยอง เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ชายอายุ ยี่สิบ ปีที่น้องคุยด้วยนะ แต่ว่าเด็กเนี่ยมา
ให้เขาไปส่งเท่านั้นนะคะเอ่อแล้วแม่เนี่ยก็ไปเจอหลักฐาน

ปรากฏว่าในโทรศัพท์เนี่ยมีหลักฐานที่ลูกเนี่ยแชทกับผู้ชายอายุ ยี่สิบ ปีคนหนึ่ง
คุยกันมาได้สามสี่เดือนแล้วค่ะรู้จักกันผ่านเกมออนไลน์
แต่ยังไม่เคยเจอกันนะคะแล้วก็มีการชักชวนนะคะ
ให้เด็กเนี่ยเดินทางไปหาที่จังหวัดระยองเนี่ยค่ะนะคะจนตอนเช้า ของวันนี้นะคะ
แม่ของผู้ชายอายุยี่สิบปีคนนี้ติดต่อกลับมาบอกว่า
จะขอไกล่เกลี่ยและชดใช้ให้เป็นเงิน
แต่แม่ของเด็กบอกว่าไม่อยากได้เงินอยากได้ลูกสาวคืนค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยตำรวจสภเมืองระยองก็ตามไป
จนกระทั่งพบตัวผู้ชายอายุ ยี่สิบ ปีและเด็กหญิง สิบสอง ปีแล้วนะคะ
สองคนนี้อยู่ด้วยกันที่บ้านพักที่ตำบลตะพงที่จังหวัดระยอง
เพราะฉะนั้นเขาก็เชิญตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำที่สพเมืองระยอง
และนำตัวมาที่สนบางนาแจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ส่วนเด็กอายุ สิบสอง ปีเนี่ยก็จะอยู่กับพมสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเล่าบอกว่าแม่ของชายอายุยี่สิบปีเนี่ยเป็นคนพาลูกชาย
กับเด็กหญิงอายุสิบสองปีมาที่บ้านเขา
เด็กหญิงร้องไห้เสียใจตลอดเพราะกลัวว่าฝ่ายชายจะเดือดร้อน
เด็กบอกว่ามีปัญหากับทางบ้านก็เลยมาหาฝ่ายชายนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีใครล่อลวงมาค่ะ
เขาร้องไห้ค่ะเขาร้องไห้เขาก็เหมือนแบบว่าเขาเสียใจที่เขาทำทำให้
แบบให้คนเด็กผู้ชายลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาออกเขา
มาเองเขามาหาผู้ชายเอง เขามานัดเจอกันที่เซ็นทรัลค่ะเขาเล่าให้ฟังเนาะ
ผู้ชายแล้วเขารู้สึกอบอุ่นเขาก็พูดตามเขาก็พูดแบบนี้ค่ะ มีคนอยู่หลายคนก็พูด ใช่ค่ะเด็กผู้หญิงเป็นคนพูด
นี่ค่ะคือแม่ก็เล่าทั้งน้ำตานะคะ
บอกวันนี้ก็ดีใจแล้วโล่งใจเจอตัวลูกแล้ว

แล้วก็ยืนยันว่าคนก่อเหตุ

ครับ ได้เจอน้องเนี่ยเขาพูดว่ายังไงบ้าง ขอกอดกันเลยค่ะพี่ ด้วยความที่เราคิดถึงเขามากไหม โดนคิดถึงมันทั้งเป็นห่วงมันมันทุกทุกอย่างอะค่ะพี่ หลังจากนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะบอกกับลูกว่ายังไงบ้างถ้าเกิดได้เจอแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรกลับมาเริ่มใหม่
เจอตัวน้องแล้วนะคะแม่ฝ่ายชายบอกว่าจะขอไกลเกลี่ย
แต่ว่าแม่ของน้องบอกไม่ยอมนะคะ